อบจมหาสนุก
อบจมหาสนุก
จมหาสนุกในช่วงขอตอบขอรวบรวมความหา
ที่ผ่านมาของเหล่ากูรูและดารารับเชิญ
กับคำถามที่ใครเนี่ยก็คาดไม่ถึง
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ แข็งหรือนิ่มนี่รู้เลย
ปิดตาสัมผัส กระดุมอ่า

ที่บ้านมีสวนร้อยกว่าไร่ค่ะ
เข้าแบงค์ไป เก้าสิบเก้า ไร่
ตอนนี้เหลือไร่เดียวที่ยังเป็น

ที่เที่ยวในจังหวัดรู้หมดไหม
ซอกไหน มุมไหน

ร้านขายขนมปังร้านหนึ่งอยู่ในจังหวัดระยองถนนเก่า

ยังเขามีงานทุกวันที่หนึ่งไง
งานถนนยมจินดา

ร้านที่เย็บที่นอนเย็บมืออยู่ตรงซอยอะไร

ตรงถนนยมจินดาตรงกลางที่กบตายอยู่

ตรงที่กบตายแล้วมีนกอยู่สองตัว

จะคุยอะไรก็คุยกับพี่เขาไม่ไหวแล้ว

กล่องไหนคือทุเรียนหมอนทอง

เฮ่ย
เฮ้ย ลิง

ใช่กล่องไหนเดี๋ยวพี่จะไปปรึกษากัน

โอ้นี่ยิบกว่า กล่องที่สาม

ทุเรียนสามสายพันธุ์เข้าไป
ทำเอาคุณฮายถึงกับมึนไปเลย
คลำไปคลำมาก็ชักจะงง
เอ้าลองมาดูกันสิว่า
แม่แม่กูรูทั้งสองเนี่ย
จะช่วยคุณฮายเขาได้หรือเปล่า
กล่องที่หนึ่งเป็นไงบอก

พี่เชื่อเขาแหละเพราะว่าเขากูรูอะ
พี่แค่แค่กินอย่างเดียวอะ

กล่องที่สองเป็นกล่องที่พี่ฮายบอกว่าเป็นหมอนทอง
ถ้าผิดนะครับพี่ฮายจะออกจากวงการนี้ไป

มันไม่ใหญ่โตขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ พี่ลิง

กล่องที่
กล่องที่

จะถามผมเกี่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรี

พูดจริงๆถ้าไม่ใช่นามสกุลยอดบัวงามเนี่ย
อาจจะเป็นยอดกาญจนบุรีไปตั้งแต่เกิดแล้ว
เพราะว่ารู้ทุกพื้นที่รู้ทุกซอกทุกมุมทุกอนูของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
ถามว่าตอบได้ทั้งหมดไหม

วันนี้เรามีกูรูสองท่าน

ท่านแรกนะครับเป็นต่อหม้อสะพาน
ก่อนจะถึงคำถามที่หนึ่งเอาคำถามที่เก้าก่อนไหม

เป็นเรื่องของสะพานข้ามแม่น้ำ แคว แม่น้ำ แคว

สะพานข้ามแม่น้ำแคว เออ
ใช้สีเบอร์อะไรทา

ผมเป็นคนอยู่ในพื้นที่เมืองกาญเลย

สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย

พี่เคยนับดูไหม

กูรูเกิดวันที่สิบห้ากูรูตอบสิบห้าต้นค่ะ

เพราะคนในพื้นที่เขาอาจจะสนิทกับสะพานมากกว่าผม

เฉลยอยู่ในมือเรือนขวัญแล้ว

ตอม่อสะพานข้ามแม่น้ำแควมีทั้งหมด สิบห้า ตอม่อ

นาน เฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไง

นะครับผมงั้นก็รับไป

นี่ไงปิดให้แล้วไม่เคยโกงเลย

จานที่หนึ่งจานที่สอง

แค่ได้ยินเสียงกองเชียร์ก็รู้แล้วว่า

เผ็ด มีน้ำพริกมันก็ต้องเผ็ดอยู่ดิ

แล้วตัวเนื้อมันเป็นไงเป็นครีมเป็นน้ำ

เป็นแบบเปรี้ยวหวาน

รับรู้ได้จากเสียงกองเชียร์ ว่ามันกำลังจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับชีวิต
ลองดมลองดมก่อนไหมล่ะ โอ้โห
หอมอะไรอะ เออ

แต่อันที่สองเนี่ยมีแคบหมู น้ำพริกหนุ่มหรือเปล่าไอ้บ้ามีแคบหมู เออ เออ
มันมีกลิ่นเหมือน กระเทียมหรือ หรือต้องเอาไปผัดอะไรสักอย่างอะ
มีกลิ่นแบบ ผัดผัดนิดนึงทอดทอดผัดผัดหน่อย
มาถึงจานที่สามจะใช่น้ำพริกผงตะเคราะห์หรือไม่
เอาแล้ว จริงๆหนึ่งสองสาม
แตงกวา อันนี้มันเป็นผงๆอะครับมันแห้งมากอะ
มีกลิ่น คล้ายๆปลาแห้งอะ มีกลิ่นอะไร อ่า เฮ้ย
กติแล้วคุณเพชรเป็นคนไม่เคยทานน้ำพริกมาก่อนในชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยล่ะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ชิมน้ำพริกถึงสามชนิดเอาล่ะครับ
ไปดูกันดีกว่าว่าไม่เคยทานน้ำพริกแบบนี้เนี่ยจะทายถูกไหม
ว่าจานไหนเนี่ยคือน้ำพริกผงตะขอ แม่แม่ล่ะ คิดว่าจานที่สองค่ะ
คิดว่าจานที่สอง พี่เรียม เพราะ ค่ะ จานที่สอง
เพราะว่าอย่างที่น้องเพชรเล่ามาว่ามีกากหมู มีกากหมู
แล้วก็แห้ง ๆค่ะ แห้ง พี่เลียมอะ ค่ะเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ ตอบว่า เอาสองนี่แหละเอา
สองนะครับ ฟังจากคำให้การเฮ้ยคำอธิบายถึงรสชาติของน้ำพริกแต่ละจานไปแล้ว
กูรูทั้งสองท่านก็คิดเหมือนกันกับคุณเพชรว่าน้ำพริกผงตะขอ
คือจานที่สองจะถูกไหมต้องไปลุ้นพร้อมกันครับ
โดยเริ่มจากการเปิดฝาจานที่สามกันเลยดีกว่าครับ

น้ำพริกน้ำน้ำพริกอะไรฮะ น้ำพริกนรกปลาย่าง
น้ำพริกนรกหันไปทางคุณเพชรได้ไหมฮะ อ๋อนี่คือน้ำพริกนรก
น้ำพริกนรกจานไหนจานไหนคือน้ำพริกผงสกอ
สอง สอง สอง อ่า สองถูกต้องนะครับ ขอบคุณค่ะ
เรื่องพิษณุโลกหนูถามมาเลย หลวงพ่อพระพุทธชินรา เออ
นี่ นี่ แล้วไงอีก เพลงพิษณุโลก
จอดแพคอย
สาวน้อยในตาสีศพริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโล

ช่วงนี้อะ ตอบให้ได้ทายถูกนะ
เอาอย่างนี้พี่บอลมีกูรูมาช่วยไม่ต้องเป็นห่วง
กูรูสองท่านนะครับมาตั้งแต่สมัยก่อสร้างเมืองพิศนุโลกนะครับ
และทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ปะปนกับพวกเรา

ก็จะมีคนล่าสุดเร็วๆนี้ค่ะ

สายย่อ สายย่อ จัดมาสาย

กูรูทั้งสองท่านในวันนี้เนี่ย

ดูจากลีลาการแดนส์กระจายกันไปแล้ว

หาคำตอบจากสามคำถามได้หรือไม่

ไปดูและตอบให้ได้

นี่ก็เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มากของจังหวัดพิษณุโลก

วัดจุฬามณีเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงสุโขทัย

ขอเสียงท่าน สมัครดีกว่า อยากฟังเสียงท่านสมัครพูดกรมศิลปากร
แล้วก็ไปคนคนขอดูกันเยอะที่นี่
คนก็มาสมัยก่อนผมมาผมก็มามาดูลายแกะสลัก
มาดูรูปปั้นมาดูอะไรต่อมีอะไร

เนียนก็มาที่นี่บ่อยๆนะคะ
คนหลายเสียงนี่แกคบไม่ได้นะพี่

เนี่ยเขาให้ดูก็ไม่ดู

รูปสลักนูนต่ำเอกลักษณ์ของวัดจุลามณี

ในโบราณสถานวัดจุลามณีเนี่ย
เป็นศิลปะขอมเป็นส่วนใหญ่
แต่จะมีรูปสลักนูนต่ำอยู่

สอง สิงห์ สาม หง
อ่าช้าง สิงห์หงส์
คำถามแรกก็เล่นเอาคุณบอลถึงกับงงกันไปเลยล่ะครับ

คุณบอลเนี่ยจะผ่านคำถามแรกไปได้

มามาช่วยวิเคราะห์หน่อยมาช่วยวิเคราะห์หน่อย

ถ้าพูดถึงเรื่องของโบราณสถานนะนะคะ
จังหวัดพิษณุโลกของเราก็คุ้นเคยกับพระนเรศวร นะคะอืม
ก็มีการสู้รบกรอบกู้ประเทศชาติ
ก็คิดอยู่หนึ่งข้อก็คือช้าง

เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดอะไรทำนองเนี้ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นหงส์เพราะว่าเป็นสิ่งที่สูง

คนพิโลกไม่ไปวัดจุฬาจะไปวัดอะไรล่ะ

ก็คิดเหมือนกันละค่ะ ว่า

โอ้โหกูรูสองท่านเนี่ย
วิเคราะห์ได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับ
ถือว่าทำการบ้านมากันแบบละเอียดยิบยิบยิบ
ฟังการวิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ย
คุณบอลครับจะเชื่อกูรูหรือเปล่าล่ะครับ

สองเสียงอะผมเชื่อ

นั้นจะถูกหรือไม่

หงที่เห็นอยู่ ตรงนี้นะครับ
นั่นคือหงไทยแท้นะครับ
เป็นหงส์ปั้นโดยช่างสมัยอยุธยา

ได้ทรงแนวคิดจากที่ว่า

สมัยหนึ่งท่านทรงเกิดเป็นเป็นหงส์
ในชาดกเขียนไว้ว่าหงสาชาดก
และเป็นปูนปั้นที่มีแห่งเดียว

เย้ และ

ตอบที่ถูกต้องคือ

ทำสำเร็จพี่บอลพูดถูกต้อง
รับไปเลย สาม พัน บา สามพันบา

กระตุกต่อมฮากันอีกครั้ง

แม่ทั้งกูรูและดาราเนี่ย
ต่างขนมุกกันมาแบบจัดเต็ม

มาท้าด่วนความสามารถด้านอาชีพกันต่อ
มาสมุทรสงครามทั้งที ใจดีครับ
มีเกมมาให้เล่นมีรางวัลให้ด้วย ครับผม

มาที่นี่ก็ต้องเกี่ยวกับเล่นเกมกับปลาทูเนาะ เออ
สองคนนี้เป็นมือนึ่งปลาทูเลยแหละ
เห็นเข่งปลาทูตรงนู้นไหม
เราจะให้หอบเข่งปลาทูค่ะ

ภายในเวลา สามสิบ วินาที

เอาละสามสิบวินาทีนะ

เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ใจเย็น ฮะ วิธีทำ แตกต่างกัน

ทำคนละวิธีเอาหยิบมาก่อน

เอาล่ะเอาล่ะหมดเวลา

นับนับทีละคนนับ ทีละคนนับดีกว่านับดีกว่า

แนวราบ ดูซิว่าได้กี่เข่ง เออ หนึ่งสองสาม

เจ็ดและสามสิบแปด ชนะ

ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ
หลากหลายที่ถูกรวบรวมมาไว้
อบจ.